ข่าวต่อไปที่จะพาไปดูบอกนะคุณผู้ชมนะ
คนกลัวอะไรบางอย่างมันก็จะกลัวแหละ
คือเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรม
กิจกรรมหนึ่งที่หวาดเสียวมากค่ะ
หลายคนผ่านจุดนี้มาได้
แต่บางคนกว่าจะผ่านไปได้นะ

ไปด้วยกันไม่ได้นะต้องลาจากกันก่อน ครูกลัวหนูกลัวโอ้โหลงไปด้วยกันหน่อยได้ไหมนี่หนูจะกระโดดลงไปเนี่ยกว่ากระโดดลงไปได้เนี่ยครูต้องเกลี้ย
ล่อมกันอยู่นานนะพี่ๆครูฝึกนี่ปาดเหงื่อเหมือนกันนะทั้งพูดกล่อมทั้ง
ปลอบใจต่างๆนานาแต่หนูคนนี้ที่ร้องไห้อยู่เนี่ยน้ำตาแตกหนักกว่าเดิมตอนลงนี่มีเสียงมาด้วย แต่สุดท้ายอะกล้ากลัวๆยังไง น้องก็ลงไปได้นะเออ
น้องก็ใจแข็งกระโดดลงไปพร้อมกับเสียงกรี๊ดลั่น
ที่เราได้ยินกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนผ่านมาแล้ว นะแต่ว่าจริงๆผู้หญิงไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรอก ใช่ ครับ เออ นี่
ผู้ชายคุณชนะคุณมีประสบการณ์ไหม เคยเคยผมโดดลงไปผมก็กลัวอย่างนี้แหละ
เหมือนกันนะ พูดไม่ได้ เหงื่อมันเล็ดออกมา น้ำตา เหงื่อเหงื่อ โอ้ตกใจนะมันแบบว่า จริง ใช่แต่นี่
บอกแบบนี้คือมันเป็นการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารเป็นกิจ
กรรมในการทดสอบจิตใจ การกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุต มันเป็นสุดยอดกิจกรรมที่หวาดเสียวมากแล้ว
ผ่านมาได้นี่คือแบบสุดยอดนะจริงเขาบอกว่ามันเป็นความสูงในจุดที่ทำให้
มนุษย์รู้สึกว่ากลัวมากที่สุดเพราะว่าสายตายังมองเห็นพื้นได้ชัดเจนนึกออกไหมคะมันก็คือเหมือนจุดที่แบบ
ยืนตรงนั้นอะเอาจริงนะใครไม่กลัวก็หวั่นก็เสียวอะมัน
เป็นจุดขาสั่นอย่างนี้คือแต่จริง
ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคประจำตัวมีความเสี่ยง

ฝึกเขาจะถามเนาะว่าใครเป็นแบบมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคความดันอะไรต่างแบบนี้นะคะอย่างใครมีประสบการณ์ยังไงเชื่อว่าหลายๆคนที่